ท่านผู้ชมครับที่ระยองเนี่ยตลาดนัดแห่งหนึ่งนะครับ
ปรากฏว่าไล่ชกไล่ต่อยทำร้ายกันซะแล้วแต่เจ้าของคลิปที่โพสต์เนี่ยบอกว่า
คุณทำร้ายผิดคนนะ รีบแสดงตัวมาแสดงความรับผิดชอบซะ

ผมว่าเอาไม้กำปั้นอะ
วาง

ก็ไล่จะเอาเรื่องเขานะครับ

ผู้ชายเสื้อสีขาวกางเกงขาสั้นสีดำคนนี้เนี่ย

แฟนเธอคือผู้ชายใส่เสื้อสีเหลืองที่กำลังวิ่งหนีในคลิปนะครับ
แล้วก็บอกว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นคือไปตลาดเดินเล่นหน้าบิ๊กซีบ่อวิน
ใครเห็นเนี่ยช่วยทักบอกด้วยนะครับถ้าเจ้าตัวเห็นโพสต์นี้ก็มามอบตัวด้วย
เพราะว่ามาตีผิดคนแล้วแล้วบอกว่าห้าต่อหนึ่งด้วยรุมต่อย
นี่นะครับเราก็ลงพื้นที่ไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่เกิดเหตุเป็นตลาดเดินเล่นที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ
เป็นตลาดนัดที่เขาจะมาขายของสักช่วงห้าโมงเย็นถึงประมาณสี่ทุ่ม
ก็ได้ข้อมูลจากรบพอที่นี่นะครับที่เกิดเหตุคือตรงนี้นะฮะ
กลางวันเป็นอย่างนี้นะฮะลักษณะที่เกิดเหตุนะครับ
รอปภบอกว่าเหตุการณ์ในคลิปมันเกิดขึ้นสองทุ่มวันเสาร์ที่ผ่านมา
แต่จากข้อมูลที่ถามจากเพื่อนรปภด้วยกันเนี่ยทราบว่าคนที่ถูกทำร้ายเขาก็มาเดินที่ตลาด
แล้วอยู่ผู้ชายที่สวมเสื้อขาวกับพวกเข้ามาหาเรื่อง
ทำให้ฝ่ายผู้ชายที่ใส่เสื้อสีเหลืองต้องวิ่งหนี

ตลาดที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่จะมีวัยรุ่นหรือว่าคนทำงานเนี่ย
มาเดินเที่ยวเดินเล่นนะตั้งแต่ช่วงสิบห้าธันวาคมถึงยี่สิบธันวาคมที่ผ่านมา
ก็เป็นการมีคอนเสิร์ตมีลานเบียร์ด้วย
ก็ยิ่งมากันเยอะใหญ่บางคนก็เมาอะไรกันด้วย
คลิปนี้เนี่ยนะฮะ ทางรปภเนี่ยบอกว่า
ความจริงแล้วเนี่ยเป็นหนึ่งในคลิปที่มีเหตุตีกันเท่านั้น
เพราะว่าตลาดตรงนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่มีคอนเสิร์ตมีลานเบียร์เนี่ย ตีกันมาสามวันติดต่อกันแล้วก่อนจะเกิดคลิปนี้ ก็เลิกงานมามันก็จะมีแค่พวกไอ้นี่แหละ พวกที่เขาทำงานโรงงาน ส่วนวัยรุ่นนี่มันไม่ค่อยจะมีนะ มันน่าแบบไม่มองหน้าตีนที่อื่นมาแล้วไม่เห็นมีตลาดมันเข้ากันมาเงี้ยแล้ว
ก็ตามพวกมาอย่างนั้นนะไปมีกันที่อื่นมาแล้วก็มีในนี้มากกว่า ไม่นะมาตีกันสามวันหลังแบบติดติดกันนะแค่ตอนกลางคืนไปมีเรื่องจากข้างนอกมาทางนั้นแหละมีคนเล่าให้ผมฟัง ตีกันทุกวันเลยเหรอครับ คนที่โพสต์เขาตามหาผู้ชายเสื้อขาวในคลิปที่ไปทำร้ายแฟนเขานะฮะบอกว่า ทำร้ายผิดตัวด้วยต้องออกมาแสดงความรับผิดชอบแต่ ว่าผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปไปถามส อืม ค่ะ
เจ้าของพื้นที่นะครับ บอกว่าเหตุการณ์นี้ยังไม่มีผู้เสียหายมาแจ้งความนะฮะยังไม่มีเจ้าทุกข์อะไรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผู้เสียหายอยากจะเอาผิดอยากจะดำเนินคดีคนที่ทำร้ายเนี่ยก็เข้าไปแจ้งความได้